คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องราวของหนุ่มคนหนึ่งนะฮะ

พอเที่ยวเสร็จปุ๊บผู้หญิงก็ชวนไปดื่มต่อที่ห้อง
ก็ด้วยความที่แบบว่าก็กึ่มนะ
ก็เลยไปดื่มต่อที่ห้องของผู้หญิงคนนี้
พอไปถึงกลุ่มเพื่อนชายของผู้หญิงคนนี้คุณผู้ชม
รุมทำร้ายร่างกายบาดเจ็บสาหัส

กระทืบซ้ำจนสลบเลยนะครับคุณผู้ชม
ไปดูเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกันหน่อยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับนายวุฒิชัย
หรือว่าในเป๋าอายุ ยี่สิบห้า ปีครับ
ก็เดินทางไปแจ้งความกับตำรวจ

หัวหน้าพนักงานสอบสวนสนบางเขน
ถูกกลุ่มคนร้ายใช้ทั้งมีดฟันรุม
โอ้โหบาดเจ็บสาหัสเยอะแยะมากมายทีเดียว
ค่ะแล้วดูสิตอนที่เดินทางเข้าแจ้งความสภาพนี่คือ

ไม่ปกติคุณผู้ชมต้องบอกว่าสาหัสจริง

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้า

ในห้องพักคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งแถวบางเขน
ในเป๋าให้การบอกว่าวันเกิดเหตุ
เขากับเพื่อนไปเที่ยวสถานบันเทิงแถวรามอินทา
แล้วไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่านางสาวสายทานยิ้มอำภัยหรือว่าเนย
เนยเนี่ยเป็นอดีตแฟนของเก่งลายพราง
คุณผู้ชมรู้จักเก่งลายพางนะฮะในรูปนะฮะ

แล้วคุณเป๋าเนี่ยเขาไปเจอเนย
ก็ไปเที่ยวกันกับกลุ่มเพื่อนในผับเช่นเดียวกัน
ก่อนกลับเนยชักชวนให้เป๋าไปนั่งดื่มต่อที่ห้องที่คอนโด

ก็ไปดื่มต่อที่ห้องก็ตอบตกลงไป
แต่ขอพาเพื่อนไปด้วยนะครับ
พอถึงคอนโดก็นั่งคุยกันที่ห้องสักประมาณยี่สิบนาที
จากนั้นมีเพื่อนชายของเนยมากันสามคนเข้ามาที่ห้อง
แล้วเรียกเนยไปนั่งคุยสักประมาณ๑๐นาที
กลุ่มชายดังกล่าวก็เดินกลับออกไป
จากนั้นเนยเข้ามารีบบอกว่าขอตัวไปนอนก่อนนะ

แล้วก็ออกจากห้องไปพร้อมกับเพื่อนอีกหนึ่งคน

มีผู้ชายวัยรุ่นแปดถึงสิบคนกรูเข้าไปในห้อง
จำชื่อได้เพียงสี่คนคือในฟาในปาดในนกแล้วก็ในแบงค์
ซึ่งในแบงค์เนี่ยคือคนที่เคยมีเรื่องทะเลาะกันมาก่อนในเฟซบุ๊กกับเป๋า

เพราะเข้าใจผิดว่าเป่าเนี่ยไปจีบแฟนของแบงค์นะฮะ
จากนั้นหนึ่งในสี่คนคือในฟาเดินเข้าไปหากลุ่มของในเป๋า

แล้วในเป๋าหันไปมองหน้าในฟา

กลุ่มคนร้ายก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง

ใช้มีดฟันทั้งศีรษะทั้งที่ตัว

แล้วคนร้ายถึงยอมออกไปครับ
หลังจากเกิดเหตุหลังจากแกล้งตายเสร็จ

แต่มันโชคไม่ดีตรงที่ว่า

รุมเตะต่อยอีกรอบหนึ่งจนในเป๋า
หมดสติไปเลยแล้วเพื่อนต้อง

แล้วช่วยกันเอาตัว
ของในเป๋าไปส่งโรงพยาบาล

ข้อมือขาดมีบาดแผลทั่วตัว

หมอก็อนุญาตให้กลับไปรักษาต่อที่บ้าน

หลังเกิดเหตุก็สอบถาม

เนยบอกว่าไม่รู้จักกับกลุ่มคนร้าย

ให้พนักงานสอบสวนเร่งรวบรวมหลักฐาน

ดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้เร็วที่สุด

โอ้โหถูกฟันเยอะแยะมากมายเหลือเกินนะครับ